พาไปดูที่สวนพริกเลยนะครับ เป็นต้นทาง

เมื่อยืนอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญแบบนี้แล้ว
เรามาดูกันบ้างว่าแล้วกลางทางเนี่ยราคาพริกเป็นยังไงบ้าง

คือบรรดาร้านค้าร้านขายอาหารสำเร็จรูปนะครับ
และอย่างที่บอกครับว่าปลูกพริกเนี่ย

ก็สามารถจะเก็บเกี่ยวเม็ดพริกมาขายได้แล้วนะครับ

สองหนุ่มหล่อกับอีกหนึ่งสาวสวยครับ
คุณสกลชีวพงศ์คุณณภัทรเจริญผล

ธิดาเกษตรไทยรัฐทีวี คุณอัญชลีสิริมั่วนะครับ

ขออนุญาตคุยกับธิดาเกษตรของเราก่อนนะครับ
ไปมาเห็นกับตาเลยนะครับคุณอัญชลี

รายได้ที่บอกว่าหลักแสนหลักล้าน

ถูกค่ะ เพราะว่าราคานี้เป็นราคาที่เขาสามารถ
จะควบคุมต้นทุนการผลิตได้จริง

ถ้าหนึ่งไร่เนี่ยหลักแสนมีโอกาสได้แน่ๆ

แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนหลายไร่หน่อย

ปลูกร้อยวันแล้วก็เก็บอีกร้อยวัน
นี่ก็คือลงทุนก็ต้นทุนไม่ได้สูงมาก

มีความน่าสนใจอื่นๆเพิ่มเติมอะไรบ้าง
เพื่อจะเป็นเคล็ดลับพารวยในการปลูกพริกครับ

เขามีวิธีการลดต้นทุนมากขึ้นอีก
ด้วยการปลูกต้นแบบสลับฟันปลา
ทำให้สามารถที่จะลดต้นทุนการใช้ต้นกล้ามากขึ้นอีก

ต้นทุนถูกกำไรมีโอกาสได้มากขึ้น

นี่คือต้นทางเลยที่บอกว่าเห็นมากับตา

เดี๋ยวจะส่งคุณอัญชลีไปที่ปลายทางหน่อย

ว่าร้านค้าที่เขาบอกว่าจะต้องใช้พริกวันละประมาณสัก สาม กิโลกรัม

ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นหนึ่งในต้นทุนเนี่ยเขาปรับวิธีการ จ้า
มีกลยุทธ์ยังไงบ้างในการขายราคาจะเป็นยังไง

เราส่งธิดาเกษตรไปแล้วเรายังคงอยู่กับสองหนุ่มหล่อนะครับ

ทั้งสองท่านครับ ปกติแล้วรับพริกมาจากไหน

ตลาดสี่เมืองฮะ ฮะ

จากสี่มุมเมือง รับมาหลักๆเลยจากที่นั่น ครับ

พอจะทราบไหมครับว่าสี่มุมเมืองเนี่ยเขารับมาจากไหนอีกทีหนึ่งไหมครับ
ก็เขามีพ่อค้าคนกลางตัดมาอีกทีครับ
พ่อค้าคนกลางก็คือพ่อค้าคนกลางจะรับมาจากสวน

เวลาที่พริกช่วงนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สี่สิบ ห้าสิบ บริหารจัดการยังไงครับ
ขายปกติครับขายข้าวลูกค้าปกติ

แล้วถ้าบางช่วงที่บอกว่าราคาพริกแพงกว่าราคาหมู

คือซื้อมาเท่าไหร่เราก็ขายเอากำไรมากกว่านั้นนิดหน่อยครับ

บอกตัวเลขได้ไหมฮะ ไม่น่า

เพราะว่าอย่างผมขายพริกแห้งครับอ่า
ตอนรับมามันก็อาจจะน้ำหนักดีหน่อย
พอขายไปสักวันสองวันอะไรเงี้ย

พริก ผมขายพริกแห้งอ๋อ ครับ
อะไรที่ขายดีที่สุดพริกแบบไหนครับ

ราคาก็จะอยู่ที่ก็น่าจะประมาณหลักร้อย

ถ้าเป็นพริกสดพริกขี้หนูสวนก็ประมาณสักตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ ครับ โอ้ยหกสิบถึงเก้าสิบ

เวลาขายแบบนี้เรามีวิธีการในการที่จะบริหารจัดการ
ต้นทุนเพื่อให้ได้กำไรเนี่ยยังไงบ้างครับ

คือก็ขายตามต้นทุนนะครับ
คือว่ามันไม่สามารถซื้อมาเยอะได้

ทยอยซื้อ ไม่เก็บปริมาณไว้มาก ครับ

เก็บมากไม่ได้ครับพริกแห้ง

ก็ซื้อมาก็ขายไปครับ
วันหนึ่งก็อย่างพี่แดงก็ซื้อวันหนึ่งก็

ขายตั้งแต่ตีตีสองกว่าตีสามครับ
จนถึง สี่ห้าโมงเย็น
ก็หมดแล้ว โอ้ยร้อยกว่ากิโลต่อวันนี่ ครับ

ว่าถ้าหากว่าเราไปดูปลายน้ำ

เขามีวิธีการบริหารจัดการต้นทุนอย่างไร
ธิดาเกษตรไปพร้อมรออยู่แล้วนะครับ

ตอนนี้ดิฉันได้มายืนอยู่ที่หน้าร้านข้าวแกงแล้วนะคะ
ร้านข้าวแกงซึ่งถือว่าใช้พริกเป็นวัตถุดิบ
ในการประกอบอาหารมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งค่ะ

ว่าข้างในนั้นมีอะไรกันบ้างค่ะ
พี่สวัสดีค่ะ
พี่คะวันนี้อาหารแซ่บๆนี่เมนูมีอะไรบ้างอะคะ
ของดีขายที่ร้านเลยก็มีปลาดุกกรอบ

แล้วก็พะโล้พะแนงที่เด็ดเลยนะ
แล้วก็ต้มยำจะเป็นพวกต้มยำขาหมูซุปไก่อะไรพวกนี้

วันวันหนึ่งนี่ใช้พริกมากน้อยแค่ไหนอะคะ?

น้ำพริกไม่รวมน้ำพริกคือต้องซื้อต่างหาก

ขึ้นลงลงอย่างนี้มันส่งผลกระทบยังไงกันล่ะบ้าง ก็ไม่ไม่
ส่งเท่าไหร่
คือถ้ามันขึ้นเราก็เราก็ใช้ตัวถูกลงมาอีก

สิบบาทเจ็ดสิบบาทเนี่ยไม่เกินนี้กำลังดี

ก็ใช้น้อยลงมันก็ซื้อ
ซื้อพริกเม็ดใหญ่สีแดงมาผสม

เด็ดเองก็โลละร้อยสิบร้อยยี่สิบ

เขามากแล้ว ขอบคุณค่ะ แม้ว่าราคาพริกจะขึ้นลงยังไงนะ
แต่ว่าผู้ประกอบการก็ยังคงยืนยันค่ะว่าจะไม่

คุณธีรวัตรคะ ขอบคุณธิดาเกษตร
แห่งไทยรัฐทีวีคุณอัญชลีสิริมั่วด้วยนะ